ส่วนเรื่องนี้เกิดขึ้นที่สุราชธานีเป็นเรื่องสลดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้นายกเทศมนตรีเมืองนาศาลถูกรถไฟชนเสียชีวิตนะคะ
สาเหตุมาจากไม้กั้นรถไฟมันชำรุดคุณนัทพงศ์
แล้วก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะ
มาดูกันค่ะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ
เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ตอนสองทุ่มที่ถนนภูลสิริซอยเก้ากับถนนสายเฉลิมพระเกียรติ
ถูกรถไฟชนแล้วลากไปเกือบร้อยเมตร
สภาพติดกับหัวรถจักรคืออัดติดเลยค่ะ
ขบวนรถไฟก็ยังคาอยู่บนราง
คนขับรถคันนี้นะคะก็คือนายโกศลสุดทางกูลอายุหกสิบสามปี
เป็นนายกเทศมนตรีเมืองนาศาลค่ะ
กู้ภัยต้องเอาเครื่องตัดถ่างนำร่างออกมา
แล้วก็ปรากฏว่าท่านก็เสียชีวิตแล้วค่ะ
จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะวันนี้ผู้สื่อข่าวไปดูก็พบว่า
มีเจ้าหน้าที่มาซ่อมไม้กั้นที่ชำรุดนะคะ

เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดได้ยังไง
ผู้อำกับสพบ้านนาศาลบอกว่า
ก็เชิญพนักงานรถไฟประจำจุดตัดตรงนี้มาให้ปากคำ

อันที่เสียเนี่ยก็คือฝั่งที่นายโกศลขับมาพอดีค่ะ
เขาก็เลยขับไปหยุดจอดพาดรางรถไฟ
เพราะว่าถ้าเราขับมามืดเนี่ยแล้วเราเห็นไม้ลงมากั้นเนี่ย
ฝั่งเรามันไม่มีไฟแต่อีกฝั่งหนึ่งมันมีไฟ
เราก็จะต้องไปจอดชิดอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะ
แต่ปรากฏว่าตรงนั้นมันคือรางรถไฟ
ฝั่งนี้มันเสียค่ะมันก็เลยไม่เห็นมองไม่เห็น
อีกฝั่งหนึ่งก็เลยไปจอดพาดรางรถไฟ
พนักงานพยายามจะใช้ไฟฉายโบกส่องให้ถอยแล้ว
แต่ก็ไม่เป็นผลค่ะรถไฟมาถึงก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตอนนี้ยังไม่สรุปสาเหตุที่แท้จริงนะคะ

วันนี้ก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณกันค่ะ
โอ้โหเป็นเหตุที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ
ก็มีการเตรียมสถานที่สำหรับตั้งบำเพ็ญกุศล
วันนี้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า

น้องสาวนายโกศลบอกว่าครอบครัวไม่มีลางบอกเหตุอะไรมาก่อน

ส่วนเรื่องที่กั้นทางรถไฟเสียจะดำเนินคดีหรือเปล่า

ขอจัดพิธีทางศาสนาให้เรียบร้อยก่อน
แล้วชาวบ้านให้ข้อมูลค่ะบอกว่าจุดนี้เนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยเลยคุณนัทพงศ์
ไม้กั้นเนี่ยมันเพิ่งเสียไปเมื่อสามสี่วันก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็วิงวอนบอกทางการรถไฟช่วยตรวจสอบบ่อยหน่อย
เสียจะได้เปลี่ยนทันท่วงทีเพราะเนี่ยค่ะมันไม่
มันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่ากี่วันนะคะ
ไม่เสียวันนี้พรุ่งนี้ก็เกิดเหตุได้
คือไอ้ไม่มีไม้กั้นเนี่ยนะครับยังยังพอสังเกตได้
แต่ไอ้ที่มีแล้วเสียเนี่ยบางทีมันไม่ทันระวังไง

มันไม่ทันระวังไงอย่างนั้นเสียต้องรีบซ่อมครับ
นี่ค่ะพอมันไม่ลงมามันไม่มีสัญญาณไฟ
ก็เข้าใจว่าไอ้ฝั่งที่มันลงมาเนี่ยมันเป็นฝั่งเรา
เพราะฉะนั้นก็ไปต่อได้อีกหน่อยจนชิดไม้ถูกไหมคะ
แต่ตรงนั้นมันเป็นรางรถไฟพอดี
นี่คือความเข้าใจผิดของผู้ที่ใช้รถใช้ถนนเลยค่ะนะคะ